มูลนิธิไทยรัฐจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนในวิชาสื่อสารมวลชนศึกษา
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
นายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมกล่าวปาฐกถา
กับครูผู้สอนในวิชาสื่อมวลชนศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ว่าการประชุมครั้งนี้เพื่อต้องการให้ครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
ได้เข้าสู่กระบวนการผลิตสื่อได้รู้เท่าทันสื่อ
และได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อที่จะเข้าใจการผลิตสื่อมากขึ้น
ตลอดจนให้ความสำคัญกับเรื่องของจริยธรรมสื่อมวลชน
และการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ
ผมเน้นสองเรื่องนะครับเรื่องจริยธรรมในการทำข่าว
จริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน
แล้วก็เรื่องของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
โดยเฉพาะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติจะต้องใช้ให้ถูกต้อง
เพราะทุกวันนี้สื่อบางส่วนละเลยในการใช้ภาษาไทย
ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติเอาภาษาต่างด้าวมาใช้
ปนก็ใช้อย่างไม่ถูกนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกวดขัน
เรื่องการใช้ภาษาไทยโดยเฉพาะ
เราส่งเสริมเอกลักษณ์ไทยอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็กวดขันในเรื่องนี้ด้วยครับ
หลังจากการประชุมครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
จะได้นำความรู้ที่ได้รับจากวิทยากร
ตลอดจนการปฏิบัติงานจริงไปถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียน
เพื่อให้การเรียนการสอนหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
หลักสูตรที่ใช้สำหรับการเรียนการสอน

เป็นผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ